ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นประเด็นระหว่างทนายความกับตำรวจ
ทนายความบอกว่าถูกตำรวจทำร้ายร่างกายถึงขั้นบีบคอกดหัวจนได้รับบาดเจ็บ
ทนายความบอกแบบนี้แต่วันนี้เราได้คุยกับทั้งสองฝั่งนะคะ
มาดูคลิปเหตุการณ์ที่ทางทนายความบอกว่านี่คือหลักฐานสำคัญยืนยันว่าจะเอาผิดกับตำรวจที่ทำร้ายค่ะ
นี่ค่ะคือคลิปเหตุการณ์ที่ทนายสายันอายุห้าสิบสามปีบอกว่าโดนตำรวจทำร้าย
ทนายสายันแกบอกใบอนุญาตเลขที่การเป็นทนายความอะไรมาให้หมดเลยนะคะ

โดนตำรวจยศร้อยตำรวจเอกโรงพักที่ราชบุรีค่ะ
บีบคอกดหัวดันตัวผลักออกไปจากจุดเกิดเหตุ
เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งนะคะอยู่ในอำเภอเมืองราชบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานค่ะ
ทนายสายันพร้อมด้วยนายฉลวยอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกความ
ผู้จัดการและผู้มีอำนาจของห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าว
เข้าไปเพื่อขอตรวจสอบสินค้าคงค้างในสต๊อก
เพื่อนำไปยื่นข้อมูลส่งสรรพากร
แต่พอไปถึงมีตำรวจอยู่หลายนายเลย
แล้วไม่อนุญาตให้ดำเนินการ

ก่อนหน้านี้ลูกความมีข้อพิพาทกับหุ้นส่วนอีกคน
ด้วยความจำเป็นก็เลยต้องมาตรวจสอบสินค้าด้านอะไหล่ยนต์

แต่พอหุ้นส่วนและตำรวจไม่อนุญาตให้ดำเนินการ
ก็เลยเดินไปหาลูกความเพื่ออธิบายขั้นตอนการปฏิบัติ
แต่กลายเป็นว่าโดนตำรวจขัดขวาง
โดนตำรวจทำร้ายร่างกาย
สิ่งที่ตำรวจทำกับทนายก็คือ
บีบคอกดคอกดลงไปกับพื้น
ทั้งทั้งที่มือซ้ายเนี่ยกำลังถือขวดน้ำพลาสติก
มือขวาถือเอกสารอยู่เลย
คือประเด็นคือทนายความจะบอกว่า
มือผมไม่ว่างจะสู้กับตำรวจด้วยซ้ำ
มือหนึ่งถือขวดน้ำมือหนึ่งถือเอกสาร

ป้องกันตัวยังทำไม่ไหวเลยมือไม่ว่าง
ตอนนี้รู้สึกปวดคอปวดหัวอย่างรุนแรง
ก็ไปหาคุณหมอเพื่อรักษาอาการ

ทนายสายันนำหลักฐานที่ถูกทำร้าย

ซึ่งก็มีรอยฟกช้ำที่คอศีรษะกระเทือน
ไปยื่นต่อผู้บังคับการตำรวจภูทรราชบุรี
เพื่อให้ดำเนินการทางวินัยและทางกฎหมาย

ส่วนช่วงบ่ายก็ไปยื่นหนังสือและคลิปวิดีโอ

เพื่อจะให้ดำเนินการทางวินัยและอาญา
กับตำรวจที่ก่อเหตุและพวกตามคลิปเหตุการณ์ค่ะ การตรวจนับสินค้าหรือว่านับของอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นหน้าที่โดยตรง ของหุ้นส่วนผู้จัดการเขา ซึ่งในการบริหารจัดการของห้างเนี่ยทางตำรวจนะครับไม่มีหน้าที่ใดๆเลยเพราะมันเรื่องกฎหมายแพ่งมันจะไม่เกี่ยวกับทางอาญา จนเหตุการณ์เมื่อวานทางผมเองยังมีความสงสัยเลยว่าตำรวจเนี่ยที่เข้าไปดำเนิน
ทีนี้ค่ะมาฟังความทางฝั่งตำรวจดูบ้างนะคะ

ร้อยตำรวจเอกธีรศักดิ์ตำรวจที่ถูกร้องเรียน
เขาเล่าให้ฟังในมุมของตำรวจแบบนี้ค่ะ

ที่ร้านที่เกิดเหตุก็เลยเข้าไปดูสถานการณ์
ไปสองชั่วโมงเหตุการณ์มันยังไม่คลี่คลาย
เลยเรียกร้อยเวรเข้ามาระงับเหตุ
แต่ทนายยกมือขึ้นมาจะผลักร้อยเวร
แล้วก็เอาตัวมาขวางการทำงานของตำรวจ
หลังจากนั้นก็เลยเชิญตัวทนายความ
ออกไปจากร้านด้วยน้ำเสียงสุภาพ

ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายเลย
การปฏิบัติงานทุกครั้งฝั่งตำรวจเองก็มีกล้องนะ
มีกล้องบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ทุกอย่าง
ฟังเสียงตำรวจนิดนึงนะคะ
จังหวะที่ถ่ายคลิปผู้ชายเนี่ยครับ
ลักษณะผู้ชายมันก็เหมือนกับว่าเขาก็จะดูหน้าทนาย
ดูหน้าทนายมันก็เหมือนกับว่าทนายก็ส่งซิกให้

ผู้ชายก็ทำท่าเดินหนีผมก็เหมือนเดินตาม
ทนายก็เข้ามาขวางอีก
ขวางอีกที่ สายตรวจรถยนต์เขาเห็นเขาก็ คว้า
คว้าแต่วันนั้นผมเห็นมาเห็นก็เห็น พี่สายตรวจรถยนต์คว้า
ผมก็เลยเอามือเนี่ยกดคอเพื่อจะหยุดยั้ง
ไม่ให้เขาเข้ามาขัดขวาง นะครับ
การถ่ายคลิปซึ่งผมต้องรวบรวมข้อมูล เป็นพยานหลักฐาน ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะคะทนายสายันบอกว่าอยากจะให้เอาผิดตำรวจที่ปรากฏในคลิปอะค่ะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการทำร้ายร่างกายรวมไปถึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานกันอยู่ค่ะ